มันก็เป็นข่าวคราวเมื่อวันก่อนนี่เองอะเนาะ
หลายคนน่าจะได้เคยเห็นกันแล้วนะครับ
นี่ตู้ซักผ้าเกิดเพลิงไหม้แบบนี้
เอาไปดูเหตุการณ์กันหน่อยว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ
คุณผู้ชมครับ เห็นแล้วมันน่ากลัวจริงๆเลยนะ

คุณผู้หญิงคนนั้นต้องลากเด็กออกไปก่อนเลยนะ
เพราะมันอันตรายจริงจริงอะ เกิดมันระบงระเบิดเลยเนอะ
จากการสอบถามนะครับก็ทราบมาว่าเหตุการณ์ที่เกิดในภาพเนี่ย
มันเกิดขึ้นในตำบลในเมืองจังหวัดชายภูมิ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็มีคนนำผ้าไปซักปกตินั่นแหละ
แต่หลังจากนั้นสักพักมันมีเสียงดังเกิดขึ้นภายในเครื่องซักผ้า
แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
งานนี้ยังเคราะห์ดีนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นและยังโชคดีนะครับเนี่ย
มีคนนี้เขาเอาที่ดับเพลิงที่มีสารเคมีฉีดเข้าไป
แบบนี้นะครับก็สามารถดับเพลิงเอาไว้ได้อะเนาะ
เรื่องนี้หลายกระแสนะก่อนหน้านี้มีคนบอกว่า
เพราะเอาไฟแชคเอาไว้ในกางเกงแล้วลืมเอาออกไหม
แต่ว่ามีข้อมูลอัปเดตมาเรื่อยบอกว่าไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ นะคะน่าจะเป็นเหตุผลอื่น ไม่ใช่ เขาบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้า
สื้อผ้าเป็นเสื้อกีฬา เส้นใหญ่ผ้า เส้นใหญ่ผ้า
ชนิดของเส้นใยผ้าเวลาเจอกับเครื่องอบอบแห้งทำความร้อนมีลมประกอบกับความเร็วในการหมุนมันก็อาจทำให้เกิดเปลวไฟ
อันนี้มีนักวิชาการออกมาพูดถึงเรื่องนี้เยอะนะ

ลาชุดผ้าร่มเนี่ยมันเป็นผ้าที่ไม่ควรนำไปเข้าเครื่องอบ
จากเส้นใยของผ้ามีการผ่านสภาพการใช้งานมาระยะหนึ่งแล้ว

จริงเขาจะมีป้ายเตือนนะเรื่องของชนิดของผ้าที่เอาใส่ไว้ในตู้อบ

ใช่อย่างเช่นจริงเสื้อยืดอย่างนี้ก็ไม่ควร
เพราะว่าดิฉันอบปุ๊บเสื้อหดปั๊บเลย
กรอบ เลย เออ อันนี้คือความจริงนะคุณ เสื้อยืดซักแล้วยืดอบแล้วหดนะคะ จริง เออ
คือถ้ามันปั่นแรงมันย้วยถูกไหมแต่ถ้าคุณเอาไปเข้าเครื่องอบ
ผ้าบางอย่างมันหดโดนความร้อนเพราะเครื่องอบมันจะต้องมีความร้อนที่ทำให้ผ้ามันแห้ง
ก็ต้องระวังกันนะใช่ค่ะดูชนิดผ้าให้ดีด้วยนะคะ
เตือนแล้วก็ดูคำเตือนด้วยว่าผ้าประเภทไหนซักยังไงนะคะเรื่องบางเรื่องมันก็ยอมกันไม่ได้นะคุณ